แต่ถ้าในฐานะของทางด้านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ประธานยุทธศาสตร์ของพักรวมไทยสร้างชาติ
มีความเคลื่อนไหวออกมาจากคุณธนกรรองหัวหน้าพักนะฮะ
แววว่าผลเอกประยุทธ์จะวางมือทางการเมือง
ค่ะเพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะก็พูดถึงเรื่องนี้
แต่ว่าตอนแรกคือก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการขอบคุณ
ประชาชนที่ลงคะแนนให้โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้

ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของผู้สมัครผู้ที่เลือกสอสอแบบบัญชีรายชื่อของพรรค
ใช่นะครับถามว่ามีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาไหม
มีนะฮะเมื่อ คืนนี้ได้มีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการนะครับค่ะ อืม
แล้วก็นายธนกรในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
พลเอกประยุทธ์ว่าจริงท่านทำหน้าที่
ที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากว่า แปด ปีแล้ว
โดยไม่มีเรื่องเสียหายไม่มีข้อบกพร่องแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ท่านไม่มีเวลาส่วนตัวเลย ไม่เคยไปไหนเลย ใช่ ค่ะอืม
นี่แหละค่ะก็เลยบอกว่าถ้าโดยส่วนตัวนะ
ก็คิดว่าอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์น่าจะพอแล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาท่านก็ทำงานเพื่อประชาชน
แล้วก็ประเทศชาติมามากอยากให้ท่านได้พักผ่อนบ้
ใช่เมื่อคืนในการคุยกันของกรรมการบริหารพัก

พลเอกประยุทธ์ก็ให้หรือว่าทางกรรมการบริหารพัก

คุณธนกรยังบอกต่อด้วยนะคะว่ายังไงทางด้านของพลเอกประยุทธ์
จะทำหน้าที่ต่อไปในฐานะรัฐบาลรักษาการ

จากนี้ก็คือเหลือระยะเวลาอีกสามเดือน
ช่วงรักษาของการทำหน้าที่จะทำงานอย่างเต็มที่
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกเสียใจ

ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนค่ะ
เรื่องการวางมือทางการเมืองในอนาคต

เรายังไม่ได้ฟังจากปากของพลเอกประยุทธ์เองนะ
อันนี้เป็นการฟังจากคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับ